วันนี้ข่าวใหญ่ที่นครปฐมคุณผู้ชมครับ
คือสารเคมีของโรงงานผลิตเส้นใยพวกเม็ดพลาสติก
มันรั่วไหลแล้วเขาบอกว่าไปไกลนะ
จากนครปฐมไปไกลไกลมาถึงกรุงเทพมหานครเลย
นี่ครับหลายพื้นที่ได้รับผลกระทบโรงเรียน

สารเคมีที่รั่วไหลมาจากโรงงาน
อินโดรามาโพลีเอสเตอร์อินดัสตรีจำกัดครับ
ตั้งอยู่เลขที่สามขอไปฮะห้าสามห้าทับแปดหมู่สี่
ถนนเพชรเกษมตะบนขุนแก้วอำเภอนครชัยศรี
โรงงานนี้เป็นโรงงานผลิตเส้นใยโพลีเอสเตอร์แล้วก็เส้นใยประดิษฐ์ครับ
คุณผู้ชมโอ้โหส่งผลกระทบเป็นวงกว้าง
กลิ่นไปไหนกลิ่นไปสามพรานกลิ่นไปถึงพุทธมณฑลครับแล้วก็ไกลมาถึงรอยต่อของกรุงเทพมหานคร ได้กลิ่นถึง
ประกาศปิดการเรียนการสอนแล้วก็รีบให้นักเรียนกลับบ้าน
เนื่องจากนักเรียนบางคนสูดดมและมีอาการวิงเวียน

ต่อมานายสุรศักดิ์เจริญสิริโชธ
ท่านผู้ว่าราชการจังหวัดนครปฐมแล้วก็หน่วยงานที่เกี่ยวข้อง
ลงพื้นที่ไปตรวจสอบนะครับท่านระบุว่า
สารเคมีที่รั่วไหลเป็นสารกลุ่ม
คือการรั่วเนี่ยเริ่มขึ้นเมื่อเวลาหกนาฬิกาสิบห้านาทีครับ
แล้วพนักงานโรงงานเนี่ยปิดวาวได้ในเวลาหกนาฬิกาสามสิบห้านาที
สารเคมีดังกล่าวมีความอันตรายครับคุณผู้ชมครับ
ถ้ามันเข้าร่างกายไปแล้วก็ แล้วถ้ามากเกินไป
จะทำให้เกิดอาการคลื่นไส้เวียนศีรษะและแน่นอนครับ
มีผลต่อระบบทางเดินหายใจ
กรมควบคุมมลพิษเข้าตรวจสอบพบว่า
พื้นที่ที่ได้รับผลกระทบกินวงกว้าง
อำเภอสามพรานอำเภอพุทธมณฑล
กรุงเทพมหานครเพราะอะไรครับ
ลมมันพัดจากทิศตะวันตกไปทิศตะวันออกครับ
พวกนี้มันไปตามลมฮะ

โรงเรียนสาธิตนานาชาติมหาวิทยาลัยมหิดล
โรงเรียนพระตำหนักสวนกุหลาบมหามงคล
โรงเรียนกาญจนาพิเศษวิทยาลัย
อำเภอพุทธมณฑลจังหวัดนครปฐม
ออกประกาศแจ้งหยุดการเรียนการสอนหนึ่งวัน
และมีโรงเรียนอีกหลายแห่งแจ้งทางไลน์กลุ่มของผู้ปกครองนะครับ
บอกว่าให้มารับนักเรียนกลับบ้าน
เจ้าหน้าที่รายงานว่าไม่พบกลิ่นเหม็น
ในพื้นที่จังหวัดนครปฐมแล้วครับ
มันรั่วประมาณสักสิบกว่านาที
เพราะว่ามันมีตัวที่เจ้าหน้าที่คอยมอนิเตอร์ดูอยู่พอทราบว่ารั่ว

เพราะฉะนั้นมันก็จะรั่วไหลอยู่ประมาณประมาณสิบนาที
เป็นน้ำมันที่ใช้ในกระบวนการทำความร้อน
ให้กับ ระบบการผลิตเม็ดพลาสติก
ตอนนี้ก็อย่างที่ได้แจ้งไปแล้วว่ามีหนึ่งท่าน
ที่เข้าไปที่โรงพยาบาลนครชัยศรี

แล้วก็ ตอนนี้ไม่มีผลกระทบอะไรก็ให้กลับบ้านได้
และสภาพแวดล้อมในการทำงานมหาวิทยาลัยมหิดล

หากได้รับสัมผัสโดยตรงผ่านการสูดดม
อาจทำให้เกิดอาการปวดหัวคลื่นไส้
หรือหากสัมผัสผ่านผิวหนังและดวงตาอาจระคายเคืองนะครับคุณผู้
ให้เคลื่อนย้ายผู้ได้รับสัมผัสไปที่ที่มีอากาศบริสุทธิ์

ส่วนผู้ที่อยู่ในพื้นที่ใกล้เคียงควรสวมหน้ากากอนามัยตลอดเวลา
และหลีกเลี่ยงการออกนอกอาคาร
ว่าควรหลีกเลี่ยงพื้นที่ที่เกิดการรั่วของสารเคมีนะ
ปิดประตูปิดหน้าต่างให้มิดชิดเลย

ยังบอกอีกว่ามีผู้ปกครองแจ้งว่ามีนักเรียนบางคน
เริ่มอาเจียนแล้วก็แสบตาแล้วนะครับ
ขณะที่ลูกเพจของหมอแหลปเข้ามาคอมเมนต์แจ้งข่าวบอกว่า
ขณะนี้อากาศแถวศาลายาดีขึ้นแต่กลิ่นติดอยู่ในบ้านฮะ
ต้องเปิดบ้านเอาพัดลมเป่าเพื่อระบายอากาศ
ขณะที่บางคนบอกว่ากลิ่นมาไกลถึงบางใหญ่
ถึงเขตตลิ่งชันเขตทวีวัฒนา
โดยมีนักเรียนมัธยมสองคนตาแดงและคัดจมูกครับ